คุณผู้ชมคะการเมืองร้อนพร้อมมาเสิร์ฟแล้วนะคะ
เพราะว่าประเด็นร้อนมีอย่างต่อเนื่องจริง
เรื่องของการเมืองเนี่ยน่าจะยาวไปจนถึงนู่น
เลือกตั้งนั่นแหละค่ะต้องติดตามกันเรื่องแรกเลยนะคะเขาบอกว่า
พรรคพลังประชารัฐเตรียมประชุมว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือ
ในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากที่นายสมศักดิ์เทพสุธิน

ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ร้อนเลยนะคะ
ก็คือกรณีที่พลเอกประยุทธ์นายกบอกว่า
กรกตไม่ต้องใส่โลโก้พักลงไปในบัตรเลือกตั้งก็ได้
เรื่องนี้สองพักใหญ่เขาออกมาโต้กันดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันค่ะ
คือมันมีรายงานออกมาว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีเสนอต่อที่ประชุมแม่น้ำห้าสาย
สัปดาห์ที่แล้ววันที่เจ็ดธันวาคมที่เขาประชุมกัน
ว่าไม่ควรใส่ชื่อและโลโก้พักการเมืองลงในบัตรเลือกตั้ง
สองพักใหญ่ก็ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้ทันทีเลยนะคะ
พักแรกค่ะ พักเพื่อไทย
นางระดาวันวงศรีวงโคศกภักดิ์ก็บอกว่า
ที่เอาเปรียบพักการเมืองและสร้างความสับสนให้กับประชาชนเลยนะ
รวมถึงเป็นการกระทำที่ผิดหลักการสากลทั่วไปด้วย

จะออกแบบบัตรเลือกตั้งให้ผู้มาใช้สิทธิ์เข้าใจง่าย

ชื่อพักกับผู้แทนแบ่งเขตก็มั่วไปหมด
แถมยังจะนำไปสู่การอ้างเรื่องคะแนนเสียง
เรื่องกาบัตรเสียเรื่องกาผิดพัก
ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า

ถึงขนาดต้องพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมือง

ส่วนประชาธิปัตย์ค่ะนายธนาชีรวินิตโฆษกพรรคก็บอกว่า
เอ๊ะ ดูเหมือนกกตจะมีท่าทีสอดรับกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ซะด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างภาคการเมือง
แต่มันเป็นปัญหาที่จะทำให้คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยลงค่ะ

จะกาได้แต่ละทีโอ๊ยมันยุ่งยากสับสนเหลือเกิน
ซึ่งทีมกฎหมายของพักตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดนะคะ
ว่าเรื่องนี้มันขัดต่อกฎหมายหรือเปล่า
ส่วนความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งพักใหญ่พักพลังประชารัฐค่ะ
นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกกรรมการ
รณรงค์การหาเสียงเลือกตั้งของพักบอกว่า
ภาพรวมการลงพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง

ถือว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
ซึ่งจากการรับฟังความเห็นประชาชน
ก็ได้สะท้อนถึงปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตร
เรื่องแหล่งน้ำแล้วก็เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตกหล่นไป

จะเดินทางไปที่จังหวัดลำปางนะคะ

ก่อนที่จะร่วมประชุมกับว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคเหนือ
วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมต่อไป
ถือว่าเขามีการทำงานเป็นแบบแผนเหมือนกันนะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคืบหน้า

เราในฐานะผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องศึกษาดีนะ
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้กฎเป็นยังไง
เขตไหนพักไหนเบอร์อะไรแบบ